เพราะว่าทางผอสำนักสื่อสารวัดพระธรรมกายพร้อมทีมแพทย์เนี่ย
ตั้งโต๊ะแถลงนะครับถึงอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
เพื่อจะรับทราบข้อกล่าวหาได้ในนัดวันที่ สิบหก พฤษภาคม
คือวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นการนัดครั้งที่สามแล้ว
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้สองครั้งก็คือไม่สามารถเข้าไป ได้ตามนัดนะคะทั้งสองครั้ง
แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องของอาการอาภาษณ์เช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามความคืบหน้าของประเด็นนี้กันนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
วัดพระธรรมกายพร้อมคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ที่รักษาอาการอาภาษณ์พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย
ได้ร่วมชี้แจงกรณีขอเปลี่ยนสถานที่พบพนักงานสอบสวน

บอกว่าพระธรรมชโยไม่สามารถเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
กรมสอบสวนคดีพิเศษในวันที่ สิบหก พฤษภาคมวันพรุ่งนี้ได้ตามนัด
เนื่องจากมีอาการบวมและปวดที่ขาซ้าย
ซึ่งเป็นผลจากโรคหลอดเลือดดำอุดตัน
เลือดไม่ไหลเวียนกลับไปสู่หัวใจและมีความเสี่ยงสูง
ที่จะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณขาขาดเลือดเฉียบพลัน
แล้วก็ถึงขั้นศูนย์เสียขาได้
จำเป็นต้องหยุดพักการเคลื่อนไหวร่างกาย
แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทาง สองถึงสาม เดือนนะครับ
จึงได้ขอความกรุณาให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เดินทางมาพบพระเทพยานมหาหมุณีที่วัดพระธรรมกายแทน
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนัดเดิม
พร้อมยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลีกเลี่ยง
ประวิงเวลาในการปฏิบัติหน้าที่
ของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนข้อต่างที่นำเรื่องของหลักฐานเกี่ยวกับทางการแพทย์มา
เพราะเมื่อวานมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังศรีวินิจฉัย
มาตรวจนะครับแล้วก็มีทาง คุณหมอได้มาร่วมแถลงข่าวด้วย
ก็เอาเรื่องของผลการตรวจมาให้ทราบกัน
บอกว่าพระเทพยานมหาหมุณีมีอาการป่วยเรื้อรังมาแต่เดิม
ด้วยโรคหลอดเลือดดำใหญ่ส่วนลึกในช่องท้องข้างซ้ายอุดตัน
เกิดจากการถูกทับด้วยเส้นเลือดแดงใหญ่
ทำให้เลือดไม่สามารถไหลกลับขาซ้ายสู่หัวใจได้นะครับ
แล้วก็ร่างกายปรับตัวโดยหลอดเลือดดำสายรองขนาดใหญ่เนี่ย
เป็นช่องทางให้เลือดไหลกลับสู่หัวใจได้ช่องทางเดียวนะครับ
แล้วก็อาการปวดบวมที่ขาเฉียบพลันก็ค่อนข้างจะหนักนะครับ
แล้วก็อาการของหลอดเลือดดำสายบรองเกิดอุดตันเฉียบพลันในผู้ป่วย
ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรนะครับ
แล้วก็เป็นความเสี่ยงห้ามเคลื่อนไหว สองถึงสาม เดือน
ค่ะรวมถึงผู้ป่วยเองก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานร่วมด้วย
แผลก็เลยมีโอกาสที่จะติดเชื้อ
ดังนั้นคุณหมอก็ให้ยาแล้วก็ห้ามนั่งห้อยขา
คือสั่งห้ามนั่งห้อยขานอนยกขาสูงกว่าระดับของหัวใจ
เพื่อให้เลือดไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ดังนั้นจึงบอกว่าขอความกรุณาไปยังอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
โปรดมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษเดินทางมา
เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบหก พฤษภาคม

รวมทั้งรับทราบถึงเหตุผลความจำเป็นดังกล่าว
คณะสงฆ์ยินดีที่จะส่งคณะแพทย์ผู้ตรวจรักษา

ให้เดินทางมาตรวจอาการก่อนถึงกำหนดนัดหมายก็ได้
แต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ขอให้พนักงานสอบสวนร่วมกับอายการ
ประชุมร่วมกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคมวันนัดซะก่อน

เพราะตนเองก็ไม่สามารถสั่งการอะไรได้
ในการที่จะทำในการที่จะดำเนินงานต่อไป
บอกว่าถ้าเข้าไปยุ่งกับคดีมากเกินไป
เดี๋ยวจะหาว่าไปสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับ

บ่ายสองโมงนะฮะมีการประชุมกันนะครับ